ใช่ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องแรกจะพาไปดูประเด็นเรื่องความรุนแรงในครอบครัวก่อน
จากกรณีที่มีเด็กชายวัยสามขวบ

คือร่างกายของน้องเนี่ยมีบาดแผลเต็มตัวคล้ายนะ

แต่พอไปสอบถามพ่อแม่เด็กบอกว่า

ตำรวจ บอกไม่ปักใจเชื่อลื่นล้มยังไงแผลเต็มตัวขนาดนั้นอืมค่ะ
เบื้องต้นนะตำรวจบอกว่าจะฝากขังที่ศาลจังหวัดกาลสินแล้วนะคะ
สำหรับพ่อเลี้ยงค่ะ ตำรวจสภกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์
ควบคุมตัวนายคณากรมูลมั่งวัยสามสิบปีพ่อเลี้ยงของเด็กชายวัยสามขวบห้าเดือนนะคะ
ที่เสียชีวิตเนี่ยมาสอบปากคำที่โรงพัก
หลังจากที่สารอนุมัติหมายจับนายคณากรข้อหา ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สิบตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
คือน้องเนี่ยเสียชีวิตซึ่งคุณหมอตรวจพบบัตรแผล
หน้าผากน้องคือบวมปูดขอบตาก็บวมมีรอยเขียวช้ำ
กระดูกข้อต่อที่ศอกข้างซ้ายเนี่ยหลุดออกจากกันเลยนะคะ
ซึ่งคุณหมอบอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมันค่อนไปทางการถูกทำร้ายร่างกายมากกว่าอุบัติเหตุ
ค่ะ เพราะมันก็ขัดแย้งกับการสอบประวัติเด็กด้วย
พ่อเลี้ยงอ้างบอกว่า เด็กอะงอแงทั้งอุจจาระรถที่นอน
เลยต้องอุ้มเด็กไปที่ห้องน้ำเพื่อล้าง
หลังจากนั้นก็ไปเช็ดที่นอนที่เลอะตั้งใจว่าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปล้างก้นให้เด็ก
ปรากฏว่าจังหวะที่เช็ดที่นอนอยู่ได้ยินเสียงดังตุ๊บในห้องน้ำ
พอไปดูก็เห็นว่าเด็กลื่นล้มนอนคว่ำหน้าหมดสติแล้ว
รีบโทรหายายของเด็กเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายช่วยชีวิตเด็กไว้ไม่ได้จริงเด็กเสียชีวิต
ส่วนแม่แท้เองก็ให้การไปในทิศทางเดียวกันนะคะบอกว่า
ลูกชายเนี่ยค่อนข้างจะสนแล้วก็ชอบไปเล่นสนแล้วก็ล้มบาดเจ็บมีแผลตามร่างกายเป็นประจำเลย
ตอนเกิดเหตุเนี่ยแม่ไม่อยู่บ้านแม่ไปตลาดก็มีแค่พ่อเลี้ยงอยู่กับลูกชายตามลำพัง
นี่คือคำให้การของพ่อเลี้ยงกับแม่แท้ของเด็ก
แต่ตำรวจบอกล้มมีท่าไหนศอกหลุดตาเขียวช้ำหน้าผากปูดดูแล้วมันไม่เข้าข่ายเลย
ศอกหลุดเนี่ยลักษณะเหมือนถูกดึงถูกกระชากนะ
เออตำรวจเลยบอกเอาอย่างนี้อายัดร่างเด็กไว้เลยส่งไปผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเมื่อวานนี้สอบปากคำนายคณากรอีกรอบให้การภาคเศษนะคะแบ่งรับแบ่งสู้
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำร้ายเด็กไม่ได้ทำร้ายลูกเลี้ยงอะไรเลย
หลังเริ่มจะยอมรับโดนสอบหนักเข้า
เริ่มจะยอมรับบอกว่าก็มีบ้างใช้คำว่ามีบ้าง
เคยทำร้ายลูกเลี้ยงบ้างหลายครั้ง บ้างหลายครั้ง บ้างหลายครั้ง
ได้รับบาดเจ็บคือวิธีการที่ใช้ก็กำปั้นชกแล้วก็ทุบตามร่างกายและศีรษะ

ปั้นทุบและชกที่ศีรษะและร่างกาย
และบาดเจ็บเล็กน้อย มัน มันขัด กันนะมัน ขัดกัน เล็กน้อยเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้ถึงขั้นสาหัส
แต่ครั้งล่าสุดวันที่สิบตุลาคมเนี่ยไม่ได้ทำจริงนะ
พ่อเลี้ยงว่าอย่างนั้นไม่ได้ทำจริง

เอาเป็นว่าตอนนี้รวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมอยู่
แล้วก็จะตรวจสอบว่ามีคนใกล้ชิดและบุคคลอื่น
ร่วมทำร้ายร่างกายเด็กหรือรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า
ถ้าพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงใคร
จะออกหมายจับแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายทุกคนนะคะ
ล่าสุดศาลจังหวัดกรสินอนุมัติฝากขัง

งั้นรอผลชนะสูตรศพเนอะใช่ค่ะ